เรื่องสติเป็นเรื่องสำคัญบางทีคนเราก็มีสติแล้ว
รู้จักระวังตัวเองแล้วแต่บางทีบางครั้งบางครา
จังหวะของชีวิตก็พาให้ไปเจอกับเรื่องที่มันไม่คาดฝันครับ อืม โอ้ย
เหตุการณ์ไม่คาดฝัน ขาวไปทั้งตัวเลยครับ

ก็นั่นน่ะสิครับคุณพี่คนนี้เนี่ยโดนอะไรเข้าไปรู้ไหม

โหเนี่ยทีนี้ก็ขาวโพนสิครับ
โอ้โหตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
นึกว่าไป โดนสีเทใส่
ไม่ใช่แบบนั้นนะแต่เนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุจริง
แต่ก็น่าเห็นใจเขานะไอ้น้ำยางเนี่ยคือจะเอาไปขาย
แล้วอยู่น้ำมันทะลักออกมาแบบนี้
ก็เสียน้ำยางไปเยอะนะ แล้วเล่นน้ำยางเนี่ยเต็มตัว จริงค่ะ

คือมันเข้าหูเข้าตาเข้าปากเนี่ยมันก็เป็นอันตรายได้นะ

คือบางทีเนี่ยอุปกรณ์ต่างที่มันเชื่อมต่อกับตัวรถ

ใช่ไอ้ปิดเปิดอะไรอย่างนี้ต้องป้องกันดีด้วยนะคุณผู้ชมนะ